คราวนี้เรื่องของโจรค่ะมากันทุกวีทุกวันก็ต้องเล่าเตือนกันหน่อย
คราวนี้นะโจรมาในคราบของหนุ่มรูปร่างหน้าตาดี
อายุยังหนุ่มแน่นสามสิบกว่าปี
แต่มาวิ่งราวโทรศัพท์มือถือแถวนวรรณครปฐุมธานี
เหตุการณ์เป็นยังไงไปดูภาพเตือนภัยเตือนเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ไปค่ะนี่ดูเลยเนี่ยผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบปีอืม

เขาทำทีเหมือนจะมาซื้อโทรศัพท์มือถือ
บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อไปให้ลูกชายสองเครื่อง

คว้าเอาโทรศัพท์มือถือที่ดูอยู่นี่แหละเห็นไหม
แม่ดูเขาแบบมีท่าทางแบบพิรุษเหมือนกำลังดูกำลังเล็งกำลังคิดอะ
คือพฤติกรรมเนี่ยบางทีลูกค้าเนี่ยนะเวลามาดูมือถือก็จะมีจับดูนู่นนี่นั่น
ทดสอบน้ำหนักว่ามันเหมาะกับมือไหม
เออนะคะดูสเปคมันหน่อยถูกใจหรือเปล่าจับถนัดมือหรือเปล่า
สักพักนึงเขาดูอยู่แล้วเขาก็คว้าโทรศัพท์เนี่ย
วิ่งไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าร้านไปเลย
เจ้าของร้านเนี่ยคุณผู้ชม

แล้วก็คนที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นเขาก็พยายามที่จะไปช่วยจับคนร้าย
แต่คนร้ายทำไงรู้ป่ะคุณชักมีดออกมา
มาขู่คนแถวนั้นเห็นไหมเขาก็ตกอกตกใจอะอ่า
ทำไงต่อทีนี้เขาก็ผลักตัวออกมา
เพราะว่าแหมไม่มีใครอยากโดนแทงไม่อยากมีใครโดนอาวุธถูกไหม

คือจังหวะมันมีจังหวะหน่วงเหมือนกันนะ
แต่ก็กลัวไงแล้วก็กลัวเขาจะทำร้ายเรา
แต่ท้ายที่สุดคนร้ายก็ขี่รถหนีไปได้
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้
ที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือย่านนวรรณครที่ปฐุมธานีนะคะ
เจ้าของร้านมือถือเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็บอกว่าใครที่เจอชายในคลิปเนี่ย

ตอนนี้ทางเจ้าของร้านแจ้งความเอาไว้เรียบร้อย
ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ตอนนี้ก็รอทางตำรวจตรวจสอบกันอยู่
นะคะคิดว่ามีหลักฐานชัดเจนพอสมควรน่าจะเอาผิดได้นะคะ

ลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหน่อย
ต้องบอกว่าหัวขโมยรายนี้เนี่ยมีความพยายามสูงมากเลยนะ

ไม่จะบอกว่าโอ้โหมันพยายามทางที่ดีก็ได้เถอะ

งัดปกติเราจะเห็นก็มางัดมาแงะกันใช่ไหมแล้วเอาเงินไป

ใช่แล้วก็งัดมาทั้งตู้เอาขึ้นมอเตอร์ไซค์

พยายามจังเลยอะทำไมไม่พยายามทำมาหากินขอโทษเถอะ
เออเธอถ้ามีความพยายามขนาดนี้ไปตั้งใจทำมาหากินเถอะครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนนะคะ
ที่ร้านยูเทิร์นมินิมาตรอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ต้องบอกว่าความพยายามขนาดนี้ได้เงินไปประมาณสัก หกพัน บาท

โดยคนร้ายเนี่ยก่อนจะก่อเหตุนะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาดูลาดเรารอบหนึ่ง

แล้วก็มางัดตอนเที่ยงคืนตอนกลางดึกเลย
แต่ก็ไม่พ้นสายตากล้องวงจรปิด

ผู้เสียหายนำคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ในกลุ่มเมืองคอนค่ะ
ต่อมามีคนแจ้งว่าพบพบตู้เติมเงินเนี่ย
นำไปทิ้งไว้ที่ป่าข้างทางห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณครึ่งกิโลเมตร

ว่าคนร้ายเปิดตู้เติมเงินไม่ได้ก็

เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจบอกว่าได้ลายนิ้วมือแฝงรอบตู้เติมเงิน
ก็เดี๋ยวติดตามหาตัวคนร้ายต่อไป
โอ้โหนี่ถึงขั้นขโมยยกไปทั้งตู้แล้วนะ

ก็ทิ้งไว้กลางป่าแต่สีมันก็เด่นชัดไงมันก็มองเห็นง่ายนะ
เอาเอาไม่รู้ยังไงนะต้องจับให้ได้นะ
งั้นวันดีคืนดีมาขโมยเสาไฟฟ้านี่ยุ่งเลยนะ
เดือดร้อนไม่มีไฟฟ้าใช้กันทั้งนั้น

เอาเป็นว่าก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกันแล้วกัน

ว่าเขาจะมาขมงขโมยเข้าบ้งเข้าบ้านใครอีกหรือเปล่า